มีนโยบายหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ
นั่นก็คือเรื่องของสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย
เป็นการต่อยอด ห้า อุตสาหกรรมเดิมที่มีศักยภาพ
และมาเติมด้วย ห้า อุตสาหกรรมใหม่
เรื่องนี้หลายคนฟังว่ารัฐบาลกำลังมีนโยบาย

คิดว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวหรือเปล่าแต่จริง
วันนี้มีคำตอบว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่

ดังนั้นฟังเรื่องนี้จากปากของท่านประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะ
ประหลัดพระสุโลหารชุนอยู่ตรงนี้กับเราแล้ว

บางคนฟังอ้อมีนโยบายออกมาเราก็นึกว่าเรื่องไกลตัว

ในยุคสมัยนี้ต้องติดตามและเข้าใจนโยบายของรัฐบาลนะครับ ครับ
ถ้าเราเข้าใจนโยบายนี้เราก็จะได้ปรับตัว
เข้าใจทิศทางในเศรษฐกิจภาพใหญ่ที่จะเดินทางไป

ถ้าเราเดินไปคนละทิศคนละทางกับเศรษฐกิจภาพใหญ่
ที่ได้รับการสนับสนุนพัฒนาเนี่ยก็ยากนิดหนึ่ง
เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะช้าไปที่เราจะปรับตัวได้เข้ากับทิศทางแล้ว
มาฟังเรื่องนี้ฮะห้าอุตสาหกรรมเดิมเติมห้าอุตสาหกรรมใหม่
ซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญมันใกล้ตัวเราอย่างไรบ้าง
ต้องเรียนถามท่านประหลัดถึงเรื่องตรงนี้ว่าทำไม
ถึงให้ความสำคัญกับทั้งห้าเก่าและห้าใหม่ครับ
จริงเรื่องอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าเราเข้าใจปัจจุบัน
ว่ามีเป้าหมายอะไรบ้างเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์
อันนี้เป็นพื้นฐานของประเทศเราอยู่แล้ว
มีอยู่จำนวนเยอะมากหลายคนเนี่ยทำงานในอุตสาหกรรมนี้
หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้นะครับ
เราต้องเข้าใจว่ายานยนต์ตอนนี้มันกำลังจะมีโอกาส
ที่จะเปลี่ยนปรับปรุงใหม่จากเครื่องยนต์ทั่วไป
ไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ

มันก็กำลังจะต้องปรับตัวไปจากอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป
เป็นอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับ

และอุตสาหกรรมใหม่ๆ เช่นพวกโลจิสติก
พวกชิ้นส่วนอากาศยานนะครับ

เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าตอนนี้รัฐบาล
เขาเน้นที่จะสนับสนุน

อย่างมีทิศทางนะครับ
เราเป็นบุคคลทั่วไปเราต้องเข้าใจ
สดับตับฟังว่าอุตสาหกรรมพวกนี้
เติบโตไปอย่างรวดเร็วยังไงครับ
ในช่วงปีนี้ที่ผ่านมา

เราจะได้ปรับตัวธุรกิจของเรา

ปรับตัวการเชี่ยวชาญของเรา
ให้ทันกับอุตสาหกรรมเพื่อเราจะได้มีบท
แล้วก็ได้รายได้ที่ดีขึ้น

เราแค่คนหางานทำธรรมดาเราเป็นนักศึกษา

เราจะได้ปรับตัวได้ทัน
ปรับธุรกิจของเราได้ทัน
เพื่อจะสอบรัฐสอบรับนะครับเป็นอุตสาหกรรม

เพราะพวกนี้จะเดินไปได้เร็วกว่าอุตสาหกรรมอื่น
เพราะมีเครื่องมือของภาครัฐ

มีมาตรการหลายอันมีโครงการหลายอัน

เพราะพวกนี้เป็นอนาคตของเศรษฐกิจของประเทศ

เพื่ออนาคตทางกระทรวงอุตสาหกรรม

พอมีนโยบายออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ภาษาทางเชิงเทคนิคนิด
ก็ต้องมีตัวมาตรการ

มาตรการทางด้านโครงการการพัฒนาต่าง
ที่รัฐอาจจะเติมงบประมาณเข้ามา
เพื่อให้บุคลากรในสาขาอุตสาหกรรมต่าง

พัฒนาได้ดีขึ้นสถานประกอบ
ที่เกี่ยวข้องมีความแข็งแรง

อันนี้ก็เป็นตัวมาตรการที่ภาครัฐเตรียมให้มา

ยุทธศาสตร์ มียุทธศาสตร์แล้วก็มีโครงการ

ก็มีมาตรการมีโครงการหรือมียุทธศาสตร์
ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทั้ง สิบ เรื่องเนี่ย ครับ

ส่งผลให้อุตสาหกรรมทั้ง สิบ เรื่องเนี่ย

ไปในทิศทางที่ดีมาก
ในช่วงปีที่ผ่านมา

ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนด้วย อยากให้ท่าน
ย้ำหน่อยฮะทั้งสิบอุตสาหกรรม
ที่กำลังดำเนินการตรงนี้

ผมอยากจะบอกว่าในสิบอุตสาหกรรม
เป้าหมายในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมที่

อีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโรงงาน นะครับครับอ๋อ

ประมาณถึงเกือบ

ถ้าจะมีเน้นที่เติบโตดีหน่อย
เป็นไปตามเป้าหมายเนี่ยเยอะหน่อย
นี่ก็เป็นพวกแปรรูปอาหาร

แล้วก็ยานยนต์นะครับ

อุตสาหกรรมที่ว่าเนี่ยนะครับที่เราตามตัวเลขมาเนี่ย
อีกประมาณเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งแสนคน
เป็นการลงทุนนะครับประมาณโรงงานนี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โรงงาน
เป็นเงินลงทุนเกือบเกือบสองแสนล้านบาท
แล้วก็เป็นกำลังคนที่จะเพิ่มขึ้นในสาขาอุตสาหกรรม
เนี่ยสิบเรื่องเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งแสน คน
การเดินหน้าต่อไปฮะของกระทรวงฮะ ก็มี
ก็ผลักดันมาตรการแล้วก็ติดตามว่าอุตสาหกรรม
ต่างทั้งสิบเรื่องเนี่ยเติบโตไปได้ตามเป้าหมาย
หรือไม่อย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย
ว่าจะได้อะไรจากการที่รัฐบาลผลักดัน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมายนี้
แล้วก็มีงานมีงานมากขึ้นนะครับ
อุตสาหกรรมนอกจากสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ว่า หนึ่งพันห้าร้อย โรงงานเนี่ย
ที่จะไปตอบรับและต่อเนื่องจากสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายนี้
เป็นนับหลายหมื่นโรงงาน

ให้ประชาชนต้องสนใจเรื่องราวเหล่านี้ฮะ

ต้องสดับตรับฟังว่าสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ย

ท่านก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับงานในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย
ท่านก็ต้องไปดูว่าท่านจะเกี่ยวข้องอย่างไร

เพื่อจะปรับตัวให้ได้ทัน
ท่านท่านปรับตัวฝีมือแรงงานของท่านได้ทัน
ท่านก็สามารถไปมีบทบาทมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ
ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงก็เกี่ยวพันธุ์โดยอ้อม
แต่ที่สำคัญทุกท่านเกี่ยวพันธ
กับเรื่องของการพัฒนาประเทศไปพร้อมกันนะฮะ
ขอบคุณนะครับท่านประหลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
ท่านพระสุโลหารชุนที่มาพูดถึงเรื่องนี้
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อภาคประชาชนด้วย